เปิดจำหน่ายตัวเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย

เพิ่มการป้องกันซื้อตั๋วเกินราคา
ด้วยการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนของผู้ซื้อค่ะ
บรรยากาศของการซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดเหย้าที่บริษัทไทยทิคเก็ตเมเจอร์เป็นผู้ดูแลการจำหน่ายโดยวันนี้ก็เปิดจำหน่ายบัตรแบบแพ็กเกจ ห้า นัดจำนวน ห้าพัน ใบนะคะแล้วก็บัตรเข้าชมแมตช์ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นแยกอีกหนึ่งแมตช์ ซึ่งระบบการซื้อบัตรในครั้งนี้ก็นำเอาระบบการจำหน่ายบัตรระบบใหม่มาใช้ค่ะนั่นคือการพิมพ์
โดยผู้ซื้อบัตรจะต้องแสดงเลขบัตรประชาชนก่อนซื้อเพื่อป้องกันการจำหน่ายตั๋วเกินราคาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่งบัตรประชาชนนะคะก็สามารถซื้อได้สองใบค่ะ สำหรับบรรยากาศสาขาใหญ่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็มีแฟนฟุตบอลมารอต่อคิวยาวกว่าสามร้อยคิวเลยค่ะซึ่งบางส่วนนะคะก็มารอตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของค่ำคืนที่ผ่านมา ขณะที่การจองบัตรผ่านท
ที่แฟนฟุตบอลที่ซื้อบัตรแล้วไม่สามารถเข้าชมเกมการแข่งขันได้ในวันแข่งจริง
ให้นำเอาบัตรให้กับบุคคลที่ไว้ใจได้
เพราะว่าอาจจะถูกผู้ไม่หวังดี
นำเลขบัตรประชาชนไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง

บัตรที่เราซื้อเนี่ยมันมีเลขบัตรประชาชนนะครับ
อยากจะให้บัตรเนี่ยให้กับคนที่เราไว้ใจดีกว่า

หรือเอาเลขบัตรประชาชนของเราไปทำอะไรบ้าง

ดังนั้นแนะนำว่าถ้ามีความจำเป็น

ให้นำบัตรไปให้กับคนที่เราไว้ใจ

ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะคะบัตรแพ็คเกจห้าแมทของทีมชาติไทย